ส่วนเหตุการณ์นี้ไปจบลงที่สระน้ำครับ
คือมีชาวบ้านเขาไปเจอมอเตอร์ไซคันหนึ่ง
หน้าขมัมตกลงไปในสระน้ำ
ครึ่งคันล้อหน้าจมน้ำอยู่
เห็นสภาพแบบนี้เฮ้ยแล้วคนขี่ล่ะ

ก็ดำน้ำงมหากันในน้ำไม่เจอใครครับ
หาบนบกด้วยขอบสระบริเวณริมนั้น

หาไปหามามีคุณลุงคนหนึ่งเดินออกมา

อ้าวลุง เออมอเตอร์ไซค์ผมเองอ้าวแล้วลุงหายไปไหนมา ลุงคนขี่เหรอ
ผมไปเอากุญแจมอเตอร์ไซค์

ผู้หญิงเขาถีบมอเตอร์ไซค์ตกลงไป
เพราะเขาชวนผมไปนอนบ้านแล้วผมไม่ไป

เจ้าหน้าที่เนี่ยกว่าสิบนายลงน้ำไปค้นหาครับ
ที่กบินบุรีปราจีนบุรีสระน้ำแห่งหนึ่ง
มีคนแจ้งว่าเจอมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ครึ่งคันจมน้ำอยู่นะโดยเฉพาะล้อหน้า
กลัวจังเลยว่าเจ้าของรถจะเป็นอะไรหรือเปล่า
คือภาพมันไม่น่าไว้ใจเลยค่ะ
แล้วดูท้ายรถเห็นไหมฮะมีตะก้าสีขาว

ก็เลยตามหากันจนกระทั่งไปเจอคุณลุงคนหนึ่ง

เออลุงอยู่นี่เจ้าของรถอยู่นี่ชาวบ้านละแวกแถวนั้นครับ ให้ข้อมูลบอกว่าก่อนหน้านั้นเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกับคุณลุงอายุเยอะและทะเลาะกัน เรื่องชู้สาวอะไม่รู้ว่าเป็นผัวเมียกันหรือเปล่าลุงเขาเข็นมอเตอร์ไซค์
ไปตามถนนไม่ได้ขี่นะฮะ
ส่วนผู้หญิงขับตามประกบมาเรื่อย
สักพักหนึ่งเสียงก็เงียบไป

วนกลับมาดูอีกทีไม่เห็นผู้หญิงแล้วก็คุณลุงเลย
เห็นแต่มอเตอร์ไซค์จมลงไปในน้ำแบบนี้

มาครับจากทางนู้นครับ ใครทะเลาะกับใคร ป้าผู้หญิงเขาทะเลาะครับขับแล้วลุงผู้ชายเขาขับ เขาเข็นรถมอเตอร์ไซค์ครับเข็นมาป้าผู้หญิงเขาก็ขับรถกลับไปรอบหนึ่ง

ชื่อว่าลุงบัวพาอายุหกสิบสองครับ

ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังส่องไฟค้นหาผมอยู่นี่
ตะโกนฟังชัดไม่ได้ตกน้ำ

ทุกคนก็โอ้ยค่อยยังชั่วหน่อยลุงปลอดภัยดี

สิ่งที่ลุงเขาเล่าเนี่ยบอกว่า
แล้วก็มีผู้หญิงคนนึงมาติดพันธุ์ผมพูดง่ายมาชอบ
ชวนผมไปนอนที่บ้านด้วยผมไม่ไป
ตำหนิต่อว่าต่อขานผมสารพัดเลยผมก็เงียบ
ไม่ตอบโต้เข็นมอเตอร์ไซค์ต่อไปเข็นไปเรื่อย
กระทั่งมาถึงจุดเกิดเหตุผมไม่อยากฟังแล้ว
เขาว่าผมมาชวนผมไปนอนด้วยแล้วผมไม่ไป
ก็เลยจอดรถไว้ตรงนี้แล้วผมก็เดินกลับบ้านไปเอากุญแจ
กลับมาอีกทีอ้าวมอเตอร์ไซค์หายไปไหน
จมอยู่ในน้ำสงสัยผู้หญิงคนนั้นคงจะโมโหผม
ที่ไม่ยอมไปนอนบ้านตามที่เธอชวน
ถีบมอเตอร์ไซค์ผมตกสระน้ำครับ
ได้ทะเลาะกับแฟนไหมไม่ได้ทะเลาะกันเหรอ
ไปนอนบ้านเขาบ่ไปมาที่ไปบ้านตัว
ขายของอยู่ใกล้บอลน่ะ อ๋อ
ไอ้บอลเดียวมาส่งพ่อไม่ให้บอลมาส่ง รถเก่านี่ลุงไปเอากุญแจใหม่ก็ได้ ไม่ไหล ไม่ไหล รถ มาไหลไหลลงเอง แต่มันมีแต่มีคนมีคนเอาลง คนเอาลงยายคนได้เอา